มีเพจดังของจีนออกมาโพสต์
เตือนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในบ้านเรา
เพราะว่าเขาบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเรา

ไปกินเมนูอาหารที่เป็นกุ้ง
โอ้โหแล้วปรากฏว่าที่ร้านอาหารนะ
ทางร้านระบุเมนูว่ากุ้งจานหนึ่งราคา สามร้อย บาท
แต่พอคิดเงินอ้างว่าราคา สามพัน ถึง สี่พัน บาท

โดยทางร้านบอกว่าไอ้สามร้อยบาทเป็นราคาต่อขีด
แต่บางร้านเมนูกุ้งจะเป็นแบบนี้จริงนะใช่ใช่ใช่

ตำรวจท่องเที่ยวรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาณิชย์จังหวัด
นะ ไปดูซิว่าเอ๊ะมีการโกงน้ำหนักจริงหรือเปล่าหลอกลวงนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า ไปดูซิ

ซึ่งนอกจากบุกไปครัวแล้วนะฮะทางด้านของผู้จัดการร้านนางสาวกัญญานัทชูเขียว
ก็ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
น้องช่างหรือเปล่าง่ายน้องรู้น้องรู้ได้ไงว่า

นี่แหละครับนางสาวกัญญนัทชูเขียวผู้จัดการ

ทดสอบน้ำหนักชั่งน้ำหนักของกุ้งนะ

ข้อหาขายของโดยการหลอกลวงด้วยประการใด
ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพ
ปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่า
ทางเพจของจีนเขาออกมาเตือนกันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาเที่ยวบ้านเรา
เขาร้องเรียนต่อเพจดังดังกล่าว

ก็เลยต้องออกมาเตือนกันอีกนะครับ
แล้วทางเพจดังของจีนเขาก็บอกว่า
เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะ
มันเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีที่แล้วนะ
มีผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวจีนมากกว่าสิบรายเนี่ย
แจ้งมาทางเว็บไซต์ถึงร้านอาหารแล้วก็ระบุชื่อร้านเลย
ร้านแห่งนี้ว่าหลอกลวงนักท่องเที่ยว
มีการคิดราคาไม่เหมาะสมและคิดราคาเกินจริงเป็นอย่างมาก
กุ้งหนึ่งจานราคาสูงถึง หนึ่งพัน หยวน

จริงหยวนก็ ห้า ห้าจุดห้า นะ

ก็ปรากฏว่าโดยทุกวันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวหลายราย
ถูกร้านอาหารดังกล่าวหลอกลวงอยู่เลย
พอลูกค้าไม่ยอมจ่ายเงินทางร้านจะใช้พนักงานในร้านเนี่ย

ดังกล่าวบอกว่าคนที่ร้องเรียนมา
เสียความรู้สึกต่อการเดินทางมาท่องเที่ยว
มากินกุ้งในบ้านเรามากนะครับ
ล่าสุดก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่
ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
เข้าไปตรวจสอบในสถานที่และร้านค้าแห่งนี้
รวมถึงมีการกำชับร้านค้าร้านอื่นด้วย
อย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้นักท่องเที่ยว
เขาร้องเรียนได้แบบนี้อีกนะครับ
โดยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจพบพฤติการของร้านนะฮะ
คือมีการจำหน่ายอาหารในปริมาณไม่ตรงกับราคา

อย่างเช่นขายกุ้งผัดซอสกระเทียม๑จาน
ต้องได้สิบตัวใช่ไหมราคาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย
โดยเมนูระบุราคากุ้งขีดละ สามร้อย บาท
หากคิดตามราคาก็จะได้กุ้งในจานที่มาเสิร์ฟเก้าขีด
แต่คราวนี้ได้กี่ตัวเองคุณได้ไม่กี่ตัวเท่ากับไม่ถึงเก้าขีด

เขาก็เลยมีการตรวจสอบแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักบุกครัวเลยล่ะฮะ
เป็นเรื่องร้องเรียนมาเราก็อย่าทำให้เสียชื่อเสียงนะ
ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย
และนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาที่ประเทศไทย